ก็จริงอะค่ะห่างหายไปนานนะก่อนหน้านี้เกิดเหตุ
รัวเลยใช่ไหมคะล่าสุดมาอีกแล้วค่ะแผ่นปูนที่อยู่ระหว่าง
ข้างบนใช่ไหมมันร่วงลงมาแล้วร่วงลงมาพร้อมคนงานคนหนึ่ง
ตกลงมาเสร็จปุ๊บไปทับคนงานคนงานตาย
รถที่อยู่แถวนั้นที่ขับผ่านไปมาเสียหายไปทั้งหมดสี่คันค่ะ
คือหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอีกแล้วเหรอ
พระรามสองอีกแล้วแล้วนี่เห็นไหมคะว่าร่วงลงมาพร้อมคนแล้วคุณ
อันนี้คือคานเหมือนคานรถไฟฟ้าใช่ไหม ครับ
มันลงมาทั้งแผ่นเลยนะ ทั้งชิ้นใหญ่ๆอะ ทั้งชิ้นเลยอะแล้ว
ปูนทั้งหมดด้วยมั้งน่ะ ใช่ค่ะเนี่ยลงมาทั้งอันเหมือนพลิกลงมาเลย
แล้วก็เนี่ยคว่ำลงไปตรงเกาะกลางอะค่ะตรงนี้เป็นพระรามสองขาออก
ก่อนถึงโฮมโปรพระรามสองนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่เขาขับมา
แล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์พอดีอะค่ะอย่างที่บอกว่าตอนที่ร่วงลงมาเนี่ย
มีคนงานที่เขาทำงานอยู่ด้านบนร่วงลงมาพร้อมกับแผ่นปูนด้วย
เขาเสียชีวิตนะคะส่วนรถยนต์ที่สัญจรไปมาเนี่ย
เสียหายไปสี่คันเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงครึ่งวันนี้อะค่ะ
เบื้องต้นกีดขวางทางเขาออกไปประมาณสักเป็นชั่วโมงได้
เขาต้องมีการปิดถนนเลนขวาสุดเลยนะคะได้คุยกับคุณภูริวัฒน์ค่ะ
เขาบอกว่าเขาขับรถอยู่ตอนจังหวะจะถึงจุดเกิดเหตุ
ขนาดอยู่ในรถเขาได้ยินเสียงเลยนะเป็นเสียงตรงคานที่กำลังก่อสร้างกับแท่นปูนอะ
มันเหมือนค่อยเอียงลงมาแล้วก็ร่วงลงมาอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
แล้วเศษปูนที่ตกลงมาเนี่ยฟาดเข้ากับกระจกด้านหน้ารถเขาจนแตกร้าวไปเลย
ขับมาเลนขวาใช่ไหมครับแล้วผมได้ยินเสียงเหมือนกับเหล็กมันจะลั่นอะไรสักอย่างนะครับเสียงดังแก๊กแก๊กเลยครับ
แล้วแป๊บเดียวเองครับไอ้แท่ง barrier ข้างบนมันก็ร่วงลงมาแล้ว ใช่ครับผมคานตัวที่เห็นแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันไหมที่ว่ามัน ไอ้คานตัวที่เห็น
ลงมาเต็มอย่างนี้ครับรถผมจะโดนทั้งคันครับ

ด้วยความระมัดระวังมากกว่านี้ครับผม

ก็เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์นี้นะคะคุณสุเมฆนะคะ
รถยนต์เขาก็ได้รับความเสียหายค่ะ
เขาบอกเขาขับรถมาอยู่ดีได้ยินเลยนะ
เสียงมันดังลั่นเลยจากด้านบนจุดก่อสร้าง
แล้วก็เห็นกับตาว่าแท่นปูนเนี่ยมันร่วงลงมาด้านล่าง
เขาพยายามหักรถหลบแล้ว
แต่ไอ้เศษปูนต่างมันกระเด็นมาถูกกระจก

เขาบอกว่าเขาอยากจะเรียกร้อง

แล้วก็มาดูแลความปลอดภัยด้วยจากการก่อสร้างต่าง
เพราะประสบเหตุอยู่ชั่วโมงกว่า
ไม่มีหน่วยงานไหนมารับผิดชอบมาดูแลมาประสานเลยค่ะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเสียงดังจากข้างบนลงมา

เสร็จปุ๊บมันมีก้อนฝุ่นอะไรลงมาจากทางด่วนเนี่ย
ลงมาใส่รถคันหน้าแล้วเราก็หักหลบ
หักหลบเสร็จปุ๊บเศษหินที่หล่นใส่เนี่ย
โดนกระจกหน้ารถแตกคันหน้าเนี่ยยางแตก

จริงแล้วขนาดตอนนี้ผมรอชั่วโมงกว่า
ผู้รับเหมาหรือว่าคนรับผิดชอบเนี่ย
ยังไม่มาถึงสถานที่เกิดเหตุเลย

ถามใครก็ก็ปัดความรับผิดชอบ
ลูกชายร้องตกใจกว่าจะหยุด
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวรับผิดชอบเลย
เหตุเกิดที่ท่านบ้างหรือว่าครอบครัวท่านบ้าง
ยังไม่ยังไม่เกิดเหตุท่านก็คงจะไม่รู้สึกหรอก
คือคนถามมาว่านี่มันกี่ครั้งแล้วอะ

สองคือกี่ครั้งกี่หนแล้วที่เป็นแบบนี้

สองตลอดจนคนบอกว่าก็ปิดเลนขวาสุดไปเลยไหม
ปิดยาวไปเลยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยรถอาจจะติดแต่ว่ามันจะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้
แบบนี้ใครจะไปกล้าวิ่งเลนขวาสุดนะคะเขาบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยนะ
เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างเพราะเคสนี้เนี่ยคนใช้รถใช้ถนนไม่เป็นอะไรก็จริง

เพราะเขาร่วงลงมาพร้อมแผ่นปูนแล้วโดนแผ่นปูนมันพลิกทับแล้วคุณดูแผ่นปูนสิ
เบื้องต้นเขาปิดถนนเลนขวาสุดเอาไว้แล้วก็ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ไปก่อน
แต่ถามจริงจริงมันเลี่ยงได้ไหม ใช่ครับ
คือบางคนมีความจำเป็นต้องไปเส้นทางนั้น
เพราะฉะนั้นมาตรการเรื่องการรักษาความปลอดภัย
จะต้องเข้มงวดกว่านี้นะคะ

เพราะนี่คือปัญหาที่เจอเจอกันมานานหลายชั่วอายุคนแล้วนะ
ตั้งแต่ผมเด็กๆนะฮะทั้งรถติดทั้งซ่อมสร้างไม่เสร็จสักที ซ้ำแล้วซ้ำอีก